ครับงานแต่งพิธีสู่ของานนี้กร่อยครับ
เพราะว่าอดีตสามีตามมาหึงไม่พอใจครับ
ไม่พอใจถึงขั้นถือระเบิดเข้ามาร่วมงานด้วย

ระเบิดครับนี่แขกเรือหนีกันกระเจิงครับคุณผู้ชมครับ
แต่นี่คือตอนตำรวจมาแล้วนะฮะ
นี่คือความวุ่นวายในหมู่บ้านชาวเขาบ้านแม่แรมหมู่สิบสองตำบลเตาปูนจังหวัดแพร่ครับ
ชาวบ้านยืนจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากตำรวจสพสองนะครับ
มาตรวจสอบเหตุที่อดีตสามีถือระเบิดเข้ามาป่วนในงานแต่งนี้
เป็นงานแต่งของภรรยาเก่า
นางสาวสุธินันแทร่ย่างอายุสามสิบสี่ปี
เป็นเจ้าสาวครับเล่าบอกว่าอดีตสามีนะ
ก็เคยอยู่กินด้วยกันมานานกว่าสิบปีเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับคนนี้ฮะ
คือมีลูกด้วยกันสองคนแต่เลิกรากันไปนานแล้ว
เพราะว่าอดีตสามีติดยาติดยาไม่พอยังทำร้ายร่างกายทุบตี
จนเธอทนไม่ไหวขอแยกทางแล้วกลับมาอยู่บ้าน
จากนั้นเธอก็จะมีสามีใหม่ครับนะครับแล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งกับสามีใหม่นะ
ก่อนจะเลิกกับกับสามีเก่าก่อนจะเลิกลากันไปนะครับ
จากนั้นเนี่ยมารู้จักกับเจ้าบ่าวที่กำลังจะแต่งงานกันวันนี้วันนี้นะครับ
คือจะแต่งงานกันอยู่แล้วเจ้าบ่าวเป็นชาวเชียงรายนะครับ
พูดคุยกันผ่านเฟซบุ๊กถูกใจกันเกือบเดือนจนเจ้าบ่าวมาสู่ขอในวันเกิดเหตุ
แต่ไม่รู้ว่าอดีตสามีรู้ได้ยังไงครับถือระเบิดเข้ามาเลยช่วงทำพิธีสู่ขอ
ชาวบ้านที่มาร่วมงานกว่าสามสิบคนหนีแตกกระเจิงครับ
นี่ครับปิดประตูฉันไปล่ะอยู่ไม่ได้แล้ว

บอกว่าตอนทำพิธีก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้ติดใจกับอดีตสามีที่มาป่วนในงานแบบนี้
แต่เพื่อความปลอดภัย พี่ตำรวจขอหน่อยได้ไหม
พาผมกับเจ้าสาวเนี่ยออกจากพื้นที่ก่อน ก็ไม่รู้ดิ
เดี๋ยวอดีตสามีที่ถือระเบิดมาเนี่ยจะมาดักทำร้ายระหว่างทางตอนไหน นะฮะ ใช่
ส่วนอดีตสามีที่เข้ามาป่วนในงานแต่งนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในงานก็ช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมอยู่เกือบชั่วโมงนะครับ
จึงยอมกลับออกไปแต่โดยดีก่อนที่ตำรวจจะไปถึงครับ